ข่าวของพี่ป้องนวัดกับคุณแอฟทักษะอ่อน
ก่อนหน้านี้นี่เขาไปออกรายการด้วยกันนะคะ

จับคู่จิ้นนู่นนั่นนี่นี่แหละค่ะรายการสามแซ่บ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เราเจอคุณแอฟทักษะออนนะคะ

หรือว่าจะจีบร่วมงานหรือว่าจะจีบจีบจริงจังเลย

ก็น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่น่าจะได้มีโอกาสร่วมงานกันนะคะ

หมายถึงว่าตอนนี้แอฟก็ทำงานได้กับทุกช่อง

ก็เป็นหนึ่งในคนที่มีโอกาสจะได้ร่วมงาน

อันนี้งานที่ตกลงมาแล้วยังไม่ใช่พี่ป้องค่ะเดี๋ยวรอเขา
เปิดก่อนได้ไหมคะ คะ เซอร์ไพรส์ไหมก็ไม่รู้คนจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่เคยร่วมงานค่ะ เซอร์ไพรส์ไหมคะ เซอร์ไพรส์ไหม เอาละค่ะต้องลุ้นกันต่อไปว่าแต่ว่างาน

แว่นตา ใช่นะคะเรื่องหัวใจบอกว่าโสด ก็เลยใส่แว่นนิดนึง

ลูกสาวน้องปีก็ถามนะคะว่าคุณแม่
คุณแม่เมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีถามภาษาเด็กนะคะ

แม่แอมจะย้ำสถานะแบบเป็นโสดเหมือนเดิมหรือเปล่า

ไม่ได้แซวหรอกเขาเขาเชียร์

เขาก็เข้าใจว่าเออบางทีก็แบบอยากให้มันมีแฟน

แบบให้ให้คุณแม่แบบ แบบเออกระชุ่มกระชวยเป็นแบบของเด็กๆเขาก็เป็นแบบให้แบบเออน่ารักอยากเห็นมามีแบบมีโมเมนต์แบบเขินบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยโสดค่ะโสดค่ะ โอ้นะคะ
แม่แอฟนี่ก็โสดแล้วก็สวยแล้วก็ลูกสาวก็เชียร์ต่อไปนะคะ
คนจะมาจีบพี่แอฟนี่ต้องยื่นโปรไฟล์เบอร์ไหนนะ